ต่อเนื่องกันที่เรื่องความเชื่อเลยค่ะ พาไปที่กาฬสินธุ์ชาวบ้านที่กาฬสินธุ์เนี่ยเขาร่วมลงขันกันจับผีปอบ ที่ต้องจับผีปอบเนี่ยเป็นเพราะว่าในหมู่บ้านนะคะ มีคนตายต่อเนื่องกันห้าคน เขาก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นต้นเหตุก็คือผีปอบ ที่วนเวียนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยสามร้อยกว่าตัว เขาก็เลยลงขันกันจับผีปอบสามอืมร้อยตัวเลย

ค่ะ พิธีเขาเริ่มแบบนี้คุณผู้ชมเขานำดอกไม้ธูปเทียน มีดดาบศักดิ์สิทธิ์ปราบปรามผีปอบและเครื่องสักการะมาสวดก่อนสวดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแล้วก็นำต้นมะขามต้นคูนซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งผ่านการลงยันไปปักไว้ตามจุดต่างๆจากนั้นนะคะร่างทรงและชาวบ้านก็ร่วมกันประกอบพิธีขับไล่หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า

จากมติของกรรมการและชาวบ้านทุกคนเขาเห็นพ้องต้องกันเลยค่ะว่าอยากจะขับไล่สิ่งชั่วร้ายโดยเฉพาะผีปอบให้ออกไปจากหมู่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจต่อไปนะคะ
ก็เป็นความเชื่อทำให้คนในพื้นที่เกิดความสบายใจมากขึ้นค่ะ